เรื่องราวของความเชื่อกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของความเชื่อนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
มันเป็นความเชื่อที่จริงก็เล่าสู่กันฟังมาบ่อยครั้ง
เราก็ได้ยินกันบ่อยครั้งเรื่องของทางสามแพร่ง

ทำเป็นหนังก็มีแล้ว
อันนี้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเหตุเกิดจากทางสามแพร่งนั้น
เรื่องนี้คืออะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ
อันนี้คือคุณโหยหวนร้องไห้เพราะว่า
ดิฉันกลัวมาก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่อันนั้นเกี่ยวแต่ว่าอันนี้เกี่ยวกว่า
คือเรื่องนี้มันค่อนข้างจะชวนขนลุกแล้วก็น่ากลัวนิดนึงคุณผู้ชม
สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะทางแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีอาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมสถาน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปที่บ้านหลังเมื่อสักครู่นี้
บ้านเลขที่สองเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะซอยจักแก้วหมู่ห้า เอ่อหมู่สามนะคะอยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
เพราะว่าที่นี่เขาได้รับแจ้งมาว่ามีชายวัยห้าสิบสองปีเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านค่ะ
บริเวณตรงนี้เลย แล้วจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่และทีมแพทย์พบว่า ครับ
สาเหตุของการเสียชีวิตนะคะน่าจะมาจากภาวะหัวใจล้มเหลว
ก็ปกติ ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกใช่ไหมไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับความเชื่อใช่ไหม ก็เสียชีวิต
แต่คุณผู้ชมการเสียชีวิตครั้งนี้มันสร้างความหือหาให้กับชาวบ้าน
เพราะว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง น้องสาวของผู้เสียชีวิตคุณพี่อำพรสุนทรวัฒน์ ครับ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะมาซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็เข้าอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่ประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะ
เดือนนี้ยังไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เลย

ใช่แล้วแล้วเพิ่งย้ายมายังไม่มีเลิกยังไม่มีเวลา
แต่พี่แกเนี่ยทำเพียงแค่พิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางคือเหมือนแค่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้
หลังจากนั้นก็อาศัยอยู่หลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยไปไม่นานอืม
พี่ชายนะคะจากเดิมก็คือผู้ตายเนี่ยจากเดิมที่ชอบพูดคุยกับหลานสาวแล้วก็พูดคุยกับน้องสาวแบบสนุกสนานคือพี่เป็นคนสนุกสนานนะพูดคุยกันตลอด
เริ่มมีอาการซึมค่ะ ซึมลงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาถามอะไรไม่ค่อยคุยเก็บตัว
แล้วก็มาวันหนึ่งพี่อำพรแกเห็นกับตาเลยนะว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในตัวพี่ชายพี่อำพรคนนี้เห็นกับตาเลย
เขาบอกว่าลักษณะเหมือนเป็นเงาอะสีดำเข้าไปในตัวพี่ชายของเขาคุณพี่อำพรเล่าแบบนี้จริง
ก็เลยลองให้หมอทรงมาทำพิธีเข้าทรงดูค่ะ หมอทรงมาทำพิธีหมอบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ ยังไง
หมอทรงบอกว่า บ้านของคุณพี่อำพรเนี่ยอยู่ตรงบริเวณใกล้กับทางสามแพร่ง แล้วตรงบริเวณตรงนั้นมีวิญญาณผีตายโหง อยู่ ครับ โอ้ โห
แล้วก็จะมาเอาชีวิตพี่ชายของเขา ภายในเวลาสามเดือนนี้ ไปฟังเสียงพี่อำพรกันดูค่ะ
ก็เลยไปหาหมอทรงเขาก็เลยบอกว่าเขาเลยส่องดูเขาบอกว่าทางบ้านที่อยู่น่ะ

เขาเลยบอกว่าใช่ ทีนี้เขาเลยบอกว่าอ๋อ
มันมันมีไอ้มันชื่อสมคิด อยู่ตายหูผีตายหู มันมาขอแกไปอยู่สามเดือนภายในสามเดือนสามเดือนจริง นับจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ที่หมอทรงมาบอก เป็นระยะเวลาสามเดือนจริง ๆ ค่ะ พี่อำพรแกเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วพี่ชายแกก็เสียชีวิตลงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ครับ เหรอ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวแปลกฮือฮาเกิดขึ้น
ก็คือหลานสาว ของคุณลุงหรือว่าลูกสาวของน้องสาวผู้ตายนะ
ฝันฝันว่าลุงมาขอสูบบุรี
หลังจากที่เสียชีวิตไปไม่ทันข้ามคืน
หลานฝันน้องอิงเนี่ยนะคะหลานสาวของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟัง
น้องอิงอยู่กับลุงมาตั้งแต่เกิด
ก็คือน้องอิงกับคุณลุงผู้เสียชีวิตเนี่ยนะมีความรักความผูกพันกันมาก
สนิทกันหลังจากที่ลุงเสียชีวิตไปลุงมาเข้าฝันน้องอิง
ในฝันลุงเดินออกมาจากข้างในบ้านเลยนะ
ส่วนตัวน้องอิงเองยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน
จากนั้นค่ะลุงบอกว่าอยากสูบบุหรี่จังเลยครับ
แล้วในฝันนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ลุงเพิ่งเสียชีวิตไปนี่
ตัวเองก็เลยตกใจมากแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
นี่คนนี้น้องอิง จากนั้นก็เลยมาเล่าเรื่องความฝันนี้ให้กับคุณแม่ฟัง
คุณแม่ก็เลยไปซื้อบุหรี่มา มาจุดให้ลุง
นี่ค่ะแบบนี้เลยคุณผู้ชมตามภาพพร้อมกับบอกด้วย
บอกพูดแบบพูดลอยออกไปเหมือนให้ลุงฟัง
บอกว่าอยากกินอะไรหรือว่าอยากสูบบุหรี่ยังไงให้ไปที่วัดนะ
อย่ามากวนหลานหรือว่าอย่ามาทำให้คนในบ้านกลัวเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
นะคะยังไงดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งมุมมองความคิดเห็นเรื่องนี้

ฮะมือปราบตำรวจแน่เลย

หมอปลาค่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงไปฟังกันดูค่ะ
อิทธิพลกับชีวิตเราไหมมันอาจจะมีแค่ส่วนเล็กน้อยนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าทางสามแพร่งคือ การดำรงชีพ
การใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท
นะครับ อันนี้คือสำคัญสุด

นอกเหนือจากทางสามแพร่งแล้ว
การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท

ถ้าคุณลุงเขามีอาการผิดปกติ

ว่ามีความผิดปกติอะไรในร่างกายหรือเปล่า
เพราะว่าเขามีภาวะหัวใจล้มเหลวถูกไหม

หรือมีอาการป่วยไหมก็เลยซึมลง
อะไรแบบนี้เราอาจจะไม่ได้บอกลูกบอกหลานไง

ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันคุณผู้ชม